คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะ
รวมถึงมีการปรับบทบาทในการดำเนินธุรกิจของตัวเอง
เปลี่ยนมาเป็นผู้ให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
ที่มีกำไรสะสมมากกว่า สี่แสนล้านบาท
แต่หลายฝ่ายเริ่มเป็นห่วงสถานะขององค์กร

ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี หมดอายุในปีที่ผ่านมา
จากที่เคยทำกำไรกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท

เหลือเพียง สี่พัน ล้านบาทในปี สองพันห้า
จากนั้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง
มาขาดทุนครั้งแรก ห้าพัน ล้านบาทในปี สองพันห้า
ในสัญญาทดสอบระบบเทคนิค
การใช้บริการข้ามโครงข่ายโทรคมนาคม
ผลการทดสอบนี้จะนำไปปรับแก้ร่างสัญญาฉบับจริง

ภายใต้รูปแบบการเช่าใช้โครงข่าย
รวมทั้งรับผิดชอบค่าบำรุงรักษาไปจนถึงปี สองพันห้า
ทำตลาดเอง หนึ่งพัน ล้านบาท
เพราะเป้าหมายรายได้ที่ตั้งไว้ที่ ห้าหมื่น ล้านบาท
ด้วยการก้าวขึ้นเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมของประเทศอย่างเร็วที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน